กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีต่อไปนี้นะฮะครอบครัวของแม่เบียจากจังหวัดระยองนะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันพิชิตโจทย์คำถามทั้งหมดสี่ข้อ
เพื่อที่จะลุ้นคว้าเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ถามหน่อยว่าจริงแล้วมีโอกาสได้มีเวลาพอที่จะดูรายการเราบ้างไหมครับ ดูค่ะ

เหรอขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม
แม่เบียร์ครอบครัวของเราล่ะครับเตรียมตัวมาดีแค่ไหนฮะ

ก็ทำการบ้านมาเนอะเตรียมตัวกันมาแล้วนะครับขอให้โชคดีนะครับ

ขอเชิญแม่เบียมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
แม่เบียร์ วันนี้เรามายืนอยู่ตรงนี้เองแล้ว
จากที่เราเคยดูอยู่ทางบ้าน
ในช่วงนี้บอกความรู้สึกหน่อยสิฮะว่าตอนนี้เวลาเรามายืนจริงแล้วตรงนี้เรารู้สึกยังไง

ตื่นเต้นนะคะแต่ก็ไม่เท่าไรค่ะ
วันนี้คือคิดว่ามาทำเพื่อลูกค่ะ

พร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งบ้านของเรา
เรื่องที่สองลูกชิ้นทอด
เรื่องที่สามแบบเรียนป๑
เรื่องที่สี่วัดเนินสว่าง
เรื่องที่ห้าตายอรไทย

เรื่องแรกที่จะตอบคือเรื่องบ้านของเราครับ
ทำไมเห็นห้าข้อแล้วเลือกเรื่องนี้ก่อนเลยข้อแรกเลย
บ้านมันมีความหมายต่อครอบครัวค่ะ
อยู่บ้านหลังนี้มานานแค่ไหนพี่แม่เบียร์

ทีมงานไปเห็นมาว่าที่หน้าบ้านของเราเนี่ย
มียันติดที่ประตูบ้านเนี่ยทั้งหมดกี่ผืน

มันเกิดอะไรขึ้นครับติดยันเพื่อกันอะไรกันฮะ

ไปวัดไหนได้มาก็เอามาติดติด
ใครเป็นคนเอามาติดส่วนใหญ่อะพี่เบียร์

ก็คือท่านได้ของดีมาได้ผ้ายันมาจากวัดดีดังนู่นนี่นั่นก็ปลุกเสกมาก็เอามาติดเอาไว้ ค่ะ
แล้วจำยันผืนนี้ได้ไหม
ผืนหนึ่งที่เขียนว่าผ้าคลุมลูกนิมิตรมหาลาบสิบสองราศีเนี่ย

นี่ให้สังเกตยันผืนนี้เอาไว้ให้ดีนะเป็นที่ละลึกในงานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกศรีมา
วัดปฐุมมาวาส สมาธิดีๆเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
งานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกศรีมา
ปฐุมมาวาดที่ระบุในผ้ายันคือวันที่เท่าไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง หนึ่งถึงเก้ากุมภาพันธ์
ตัวเลือกที่สอง เก้าถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์
ตัวเลือกที่สาม สิบเอ็ดถึงสิบเก้ากุมภาพันธ์
และตัวเลือกที่สี่ สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ได้ไปปิดทองแล้วก็ได้ผ้ายันผืนนี้มา
แต่ก็จำไม่ได้ว่ามันเป็นตอนไหน

ถ้าพร้อมแล้วแม่เบียร์เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ถึงสิบเก้ากุมภาพันธ์ครับ
ขอให้ถูกทุกข้อจะได้ลุ้นเงินล้านกลับไปบ้านในวันนี้นะครับ
เบียยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เริงจะเลือกเรื่องไหนให้คุณเริงขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
นั่นก็คือเรื่อง ลูกชิ้นทอด แบบเรียนปหนึ่ง วัดเนินสว่าง ตายอรไทย

ทำไมเลือกวัดเนินสว่างให้กับพ่อเริง
ทำไมคุณไม่เลือกแบบเรียนปหนึ่งให้พ่อเริง สอง
เรื่องนี้คุณคิดว่าพ่อเริงจะตอบเรื่องไหนได้

ทำไมถึงคิดว่าเป็นวัดเนินสว่างครับ
แบบเรียนปหนึ่งคงจะจำไม่ได้หรอกค่ะ สี่สิบกว่าแล้ว
คุณดูถูกพ่อเริงมากเกินไป
พร้อมไหมเรื่องนี้นะ

ขอเชิญพ่อเริงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เนินสว่างอยู่ไกลจากบ้านเราไหมครับ

แต่เวลาที่ไปทำบุญก็คือวัดวัดเนินสว่างแล้วเนี่ยใกล้บ้านสุดแล้ว

ถือว่าเป็นวัดที่ใกล้บ้านของครอบครัวเรานะฮะ

ไม่เลยครับมีแต่เดินผ่านไปเฉยเลย

แต่แม่เบียร์เลือกเรื่องนี้ให้กับพ่อเริงนะ
เพราะว่าสิ่งที่เราจะถามเนี่ยมันเกี่ยวกับป้ายหน้าวัดนี่แหละครับ

เพราะฉะนั้นพ่อต้องตั้งสมาธิดีนะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดคือป้ายหน้าวัดเนินสว่างที่ถูกต้อง

ภาพที่สองตัวเลือกที่สามภาพที่สามและตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
ให้สังเกตแต่แค่ตรงฐานนี้นะฮะ จะเห็นว่าฐานนี้จะมีรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด
หนึ่งคู่ แต่อันนี้มีเพียงคู่เดียวเห็นไหมฮะ
นี่ก็มีเพียงคู่เดียวนะครับ แล้วก็อยากจะให้พ่อสังเกตดูด้วยว่า
ตรงขอบนี้เขาตีกรอบเสร็จแล้วเขาจะมีระบายซึ่งไม่เหมือนกัน
นี่แหละฮะป้ายของวัดเนินสว่าง ป้ายไหนคือป้ายที่ถูกต้องของวัดเนินสว่าง
สังเกตดีดีนะครับ ผมว่าผมจำได้น่าจะเป็นภาพที่สามนะ
ผมไปนั่งเล่นอยู่ผมคับคล้ายคับคาอยู่ พร้อมไหมครับ ครับ
ถ้าพร้อมแล้วพ่อเริงเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ตัวเลือกที่สามข้อสาม
ตัวเลือกที่สามภาพที่สามครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะพ่อนะพ่อเริงจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องเจนครับ น้องเจนแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเจนขึ้นมาตอบครับ
ลูกชิ้นครับ ครับ ลูกชิ้นทอด ทำไมเลือกเรื่องลูกชิ้นทอดให้น้องเจนครับ
เพราะว่าน้องเกมเขาขายลูกชิ้นอยู่ครับตอนอยู่บ้าน ครับ หมายถึงตอนนี้เหรอฮะ
อ่าถ้าอย่างนั้นก็ขอให้โชคดีนะขอเชิญน้องเจนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตอนนี้ขายลูกชิ้นทอดเหรอลูก ขายมานานหรือยังครับ ค่ะ นานแล้วค่ะ
มีกี่แบบลูกชิ้นทอดที่เราเราขายอยู่อะลูก หลายแบบค่ะ มีอะไรบ้างครับ
มีบีวันอันใหญ่ค่ะ แล้วก็ฮอทดอกอันเล็กสีแดง
แล้วก็เอ็นหมู เอ็นเนื้อค่ะ แล้วก็จ้อปูอัดแค่นี้ค่ะ
ก็หลายอย่างอยู่นะค่ะหนูมีหน้าที่อะไรนะทอดทอดลูกชิ้น
แล้วก็เสียบลูกชิ้น ค่ะ เสียบไม้ด้วยเหรอครับ
ยากไหมกับการเสียบลูกชิ้น เอาละลูกเจน ไม่ยากค่ะ
ขายลูกชิ้นค่ะเพราะฉะนั้นมันคืออาชีพของเรานะค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ เพราะฉะนั้นขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
โอ้โหหิวเลย เราจะมีเต้าหู้ปลานะฮะแล้วก็จะมีลูกชิ้นหมู
แล้วก็จะมีไส้กรอกสั้นแล้วก็ปูอัดลูกชิ้นลับบี้
ห้าชนิดด้วยกันในถาดนี้ วิธีการเสียบปูอัดเสียบยังไง
ไม้ละ ไม้ไม้ละสองชิ้นค่ะ ค่ะ เสียบตามยาว
แล้วเวลาหนูเสียบหนูมีคนช่วยไหม มีเหรอ ใครช่วยลูก มีค่ะ ค่ะ
น้าเบียร์ค่ะ น้าเบียร์ก็ขายด้วยกันสองคนเนี่ยเหรอ ค่ะ
นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ยังมีลูกชิ้นด้วยนะครับวันนี้ต้องการผู้ช่วยไหม
ต้องการค่ะ ต้องการ คนเดียว ฮะ กี่คน คนเดียว
ขอเชิญน้าเบียมาเป็นผู้ช่วยครับ
เบียร์ คนที่มาซื้อลูกชิ้นเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วลูกชิ้นทอดเนี่ยก็จะ
ถ้าทอดใหม่ก็จะดีอะนะลูกชิ้นร้อนนะนะ
เดี๋ยวจะให้ทั้งสองคนน้าหลานช่วยกันพิชิตโจทย์ข้อนี้นะครับ
แต่เมื่อทำเสร็จแล้วผมจะกำหนดให้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเสียบลูกชิ้นเนี่ย
ห้าชนิด ชนิดละสิบไม้ รวมทั้งหมดก็คือห้าสิบไม้ด้วยกัน
นะฮะแต่เราจะมีเวลากำหนดให้ว่าเวลาเท่าไหร่
เมื่อเสร็จครบแล้วทั้งหมดห้าสิบไม้เนี่ยต้องวิ่งไปตีละครั้งเพื่อหยุดเวลา
ใครจะเป็นคนวิ่ง คนที่เสร็จก่อนล่ะค่ะ คนที่เสร็จก่อน
เสร็จก่อนก็วิ่งไปตีก่อนอย่างเงี้เหรอฮะเสร็จก่อนก็วิ่งไปรอค่ะ
วิ่งไปรออ๋อ น้าเบียร์ให้หลานไหมอะดูท่าแล้วหลานจะคล่องกว่า
เอาใครเสร็จก่อนก็วิ่งไปรอแล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นฟังโจทย์สำหรับข้อนี้ให้ดีนะครับ
สำหรับข้อนี้ก็คือ ให้เสียบลูกชิ้นห้าชนิด ชนิดละสิบไม้
รวมทั้งหมดห้าสิบไม้ภายในเวลา สองนาทีครึ่งครับ
พร้อมไหมฮะ ตั้งใจนะลูก ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมค่ะ ค่ะ ไปนะลูก

หก
หก เต้าหู้หก เจ็ด เต้าหู้ไปเจ็ดไม้แล้วนะฮะแปด
เก้า เต้าหู้ครบไปแล้วฮะ
อัดหกไปแล้วนะฮะ เจ็ด แปด หลุดฮะ

ครบแล้วนะฮะสิบแล้วใช่ไหมอันนี้สามแล้ว
แล้วมีสามสี่แล้วครับ เจนถ้าเสร็จแล้วไปช่วยน้าได้นะลูก
เรียนเสร็จยัง ไปรอเลยลูก หกอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ห้า เจ็ดแปดครบไหมฮะ
ครบครับ

ตอนที่แข่งหนูตื่นเต้นมากเลยค่ะ

เจนจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วหนูจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเวียขึ้นมาตอบลูก

แบบเรียนปหนึ่งค่ะ
ทำไมเลือกแบบเรียนป๑ให้น้อง

น้องเขาอาจจะชอบตายอรไทยก็ได้นะลูก
ถ้าอย่างนั้นแบบเรียนปหนึ่งนะ

ขอเชิญน้องเวียมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คุณครูประจำชั้นชื่ออะไรครับน้องเวีย

เวลาที่ไปโรงเรียนเคยลืมเอาหนังสือไปเรียนไหม

จำได้ไหมว่าปกหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์เป็นรูปอะไร

ไหนคือวิชาคณิตศาสตร์นึกออกไหมเวีย
ปกหนังสือคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะเป็นรูปเด็กหลายคนที่มีทั้งเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงกำลังเล่นไม้กระดกกันอยู่
นึกถึงปกหนังสือคณิตศาสตร์ไว้ให้ดีนะลูกเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หน้าปกแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์มีเด็กผู้หญิงผมยาวทั้งหมดกี่คนตัวเลือกที่หนึ่ง หนึ่งคน
ตัวเลือกที่สองสองคนตัวเลือกที่สามสามคนและตัวเลือกที่สี่สี่คนครับ
การบ้านเลขผมทำทุกวันครับ ผมจำได้ว่ามันมีผู้หญิงหนึ่งคนครับ
น้องเวียพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วน้องเวียเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งหนึ่งคนครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ข้อผ่านไปแล้วครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นมาเอาใจช่วยครอบครัวของแม่เบียร์นะครับจากจังหวัดระยอง
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ภาพใดคือป้ายหน้าวัดเนินสว่างที่ถูกต้อง